เมื่อเช้ารถติดไหมครับใครใช้เส้นรัชดาภิเษกมุ่งหน้าสะพานพระรามเจ็ดบ้าง
บรรทุกรถบรรทุกเนี่ยครับบรรทุกรูปปั้นนี้
ไปไม่ได้ครับความสูงมันเกยกันกับสะพานลอย
นะครับนี่แหละฮะผ่านไปไม่ได้รถติดเขาบอกว่าจากปากซอยรัชดาสามสิบหกถึงสะพานพระรามเจ็ดนู้นน่ะนะครับ
ต้องใช้วิธียังไงเขาต้องปล่อยลมยางหน่อยฮะปล่อยลมยางรถบรรทุกหน่อยเพื่อให้มันเตี้ยลงมา
แล้วก็ขับผ่านไปได้นะครับหลายคนสงสัยรูปปั้นนี้คือรูปปั้นอะไร
รูปปั้นนี้คือครูกายแก้วหรือว่าเป็นอสุรเทพครึ่งมนุษย์ครึ่งนกครับ
รูปลักษณ์จะคล้ายกับผู้บำเพ็ญตนหน้าเกรงขามทีเดียว
ขนาดรูปปั้นนะครับหน้าตักนะครับหนึ่งร้อยแปดนิ้วสูงสี่เมตรน้ำหนักสามตันครึ่ง
ตามความเชื่อแล้วคุณผู้ชมครับครูกายแก้วนั้นจะช่วยประธานพรความสำเร็จ
ให้แก่ผู้ที่แสวงหาความร่ำรวยถูกยกให้เป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยครับ
โด่งดังไปถึงฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์และมาเลเซีย
ปัจจุบันศาลครูกายแก้วนั้นนะครับมีให้กราบไหว้บูชาเพียงสองจุดเท่านั้น
เป็นสารรองทั้งหมดคือสารพระพิคเนตอาเขตเชียงใหม่
และสารพระพิคเนตแยกห้วยขวาง รูปปั้นนี้ล่ะ รูปปั้นนี้คุณผู้ชมครับ
เนี่ยฮะ คือศาลหลักศาลแรกของประเทศไทยตั้งอยู่ที่หน้าโรงแรม
ในวันที่ สิบสาม สิงหาคมโดยอาจารย์สมสฤษดิ์รัตนสุข
แต่อย่างไรก็ตามเรื่องของการจราจรที่ติดที่ขัดกันไป
จราจรสอนอพหลโยธินนะครับก็อย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้นเนี่ยครับ
ก็คือต้องปล่อยลมยางรถบรรทุกหน่อยมันก็จะเตี้ยลงมา
พอเตี้ยลงมาก็ไม่เป็นไรพอผ่านได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปเติมลมยางกันใหม่
แต่ว่าก็ต้องปรับครับปรับในข้อหาเดินรถในเวลาห้าม
โดยรถบรรทุกหกล้อขึ้นไปห้ามแล่นบนทางราบเวลาหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า
แล้วก็เวลาสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มยกเว้นวันหยุดราชการครับ
ใครที่สงสัยเมื่อเช้าติดติดอะไรกันน่ะติดนี่แหละครับ
ก็ไม่สามารถที่จะลอดสะพานลอยไปได้เขาบอกว่าเหลื่อมกันแค่สองเซนติเมตรเท่านั้นเอง
ก็ต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ค่ะ นี่แหละค่ะติดยาวกันหน่อยเมื่อเช้านี้ค่ะ ครับ